อยากกินนู่นอยากกินนี่บางทีมันก็ลำบากนะ

คือต่อให้สั่งนู่นสั่งนี่อะไรเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็รู้สึกว่าเหมือนกับไม่ได้ไปกินเองอะเนาะ
อย่าไปหาอะไรอร่อยทานใช่ไหม
อยากจะกินอะไรอร่อยบางทีบางคนเขาชอบทานขนมจีน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูขนมจีนร้านนี้บอกเลยว่าไม่ได้ขายแต่เขามาแจกฟรี

โห น้ำยาแห้งเหือดแล้ว

ครับนี่ขนาดเตรียมมาเยอะนะครับทั้งสองสาว
คือร้านนี้เขาเป็นร้านขนมจีนเจ้าดัง
แต่ว่าเขาเปลี่ยนแล้วตอนนี้ไม่ได้มาขาย
แต่ว่ามาแจกฟรีฟรีฟรี

ถุงแบบนี้ให้กับประชาชนแถวนั้น
ถามว่าเตรียมเอาไว้เยอะไหมโอ้โห

จากการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

น้ำพริกแกงไตปลาแกงป่า

จัดไปแบบเต็ม มีผักให้ด้วย
โอ้โหนี่คือทีเด็ดของขนมจีนนะ

ผักสดช่วงนี้ล้างให้สะอาดแล้วกันนะครับ
คือจัดกันไปคนละชุดพร้อมกับผักสด
ที่เห็นซึ่งแต่ละร้านนะครับ
แถวนั้นเนี่ยหลายร้านเขาก็เริ่มปรับมาเป็นแบบนี้แล้ว
เพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่เขาได้รับความเดือดร้อนนั่นเองนะครับ

แล้วก็ผลไม้ให้กินฟรีเลยเนี่ย

จะไปรับของเนี่ยนะฮะยังไงก็ยืนต่อคิวกันให้เป็นระเบียบ

ถูกต้องน้องใบตองเว้นระยะห่างเอาไว้ด้วย
ไปถามคุณพี่เจ้าของร้านคุณอติชาตินาคสุวรรณ
เขาบอกว่าในช่วงนี้หลายพื้นที่ในประเทศไทย
รวมถึงที่สุราธานีก็ได้รับผลกระทบ

ส่วนตัวร้านของตนเองเนี่ยคือปิดร้านแล้วล่ะ
จริงก็ปิดแล้วก็เพื่อช่วยลดความเสี่ยง

แต่ทีนี้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน
ในจังหวัดสุราธานีที่บางส่วนเขาได้รับผลกระทบจริง
ไปลองฟังเสียงของคนใจดีกันหน่อยครับ
คือผมว่าจริงไม่ใช่แค่ที่สุราชเนาะ
อย่างที่เราอ่านข่าวกันไปนะน้องใบตองและคุณชิสา

มีคนใจดีเยอะนะคะมาแจกไข่บ้างแหละ
แจกข้าวอะไรเยอะแยะแบบนี้แหละค่ะ อืม
ผมว่านะวิงวอนไปแล้วกัน

ก็มาช่วยเหลือในการแจกจ่ายอาหารให้กับพี่น้องประชาชน
ที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริงอันนี้ก็จะช่วยกันได้
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าร้านอาหารส่วนใหญ่ช่วงนี้

เพราะว่าเขาถือว่ามันเป็นการตอบแทนลูกค้า
ที่เคยมาอุดหนุนเขาด้วยในช่วงวิกฤตแบบนี้
เขาก็เลยเอาอาหารที่เขาพอจะทำได้ช่วยเหลือได้เนี่ย
แจกจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อนจริง